ที่มาที่นี่วันนี้เจอกับมวยต่างศึกต่างสายนะครับ
ผู้มาเยือนเนี่ยมาขอท้าดวนครับ
ก็บอกว่าน้ำเงินนี้เขาว่ากันว่าวันนี้อัดฉีดเพียบ
เอาเดี๋ยวดูว่ายอดขุนพลจะจัดชุดรับแขกไว้อย่างไรนะครับ

ลุกฟันล้างผลาญไม่มีถอย
เขาคือยอดขุนพลวอยืนยง
ปะทะกับฝ่ายน้ำเงิน จอมโหดเข่าพิฆาต
รัดตีกอดแทงเสียบทะลุ
เขาคือฟ้ามีตาแทมบางไซ
ครับมวยคู่แรกเปิดหัวของเราวันนี้ครับ
นักมวยฝ่ายแดงยอดขุนพลวอยืนยง

พยัคฆ์หิรัญชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

หรือวันชนะลูกหนองยายเทียมเดิม
วันนี้เปลี่ยนเป็นค่ายเป็นแทมบางไซ
ชื่อสุพลเพชรท่าช้าง

เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา

ครับอ่าแล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่
แล้วก็อยู่ในสีเสื้อของลูกชายประธานเอก

ไอ้รถที่ผ่อนอยู่เดี๋ยวออกตังค์ให้หมดเลย

แต่ว่าน้ำเงินนี่ย้ายมาจากบ้านพลเมืองดีนะครับ

ขึ้นมาถอดมงคลให้กับเจ้ายอดขุนพลนะครับ
ขณะที่น้ำเงินก็มีน้องแทมครับ

ครับส่วนผู้ที่ทำหน้าที่บนเวทีครับ
อาจารย์อำนาจสายฉลาดครับ

ครั้งที่แปดแล้วครับที่ต่อยศึกยอดมวยไทยรัฐ

ฟ้ามีตาหรือว่าวันชนะไทยบางไซมา
ทั้งคุณพ่อคุณลูกเลยนะครับทั้งแทมบางไซแล้วก็ประธานเอกบางไซด้วย
กางเกงสีแดงนี่ถือเป็นเจ้าถิ่นในศึกยอดมวยไทยรัฐเลยมา
ครั้งนี้เป็นครั้งที่แปดแล้วพี่ป่ายอดขุนพลวอยินยง
คู่นี้ชกกันในฟลายเวท ร้อยสิบสอง ปอนด์
เป็นเกมของมวยคู่แรกในวันนี้ครับคุณผู้ชม
ซ้ายเจอขวาสนุกแน่นอนครับ
โดยเฉพาะวันนี้ประธานเอกบังไสคุมทีมมาเองเลยนะครับ

มีตาแทมบังไสเป็นตัวแรกนะ
นี่ลูกชายใช้แทมบางไซนะ
ลูกชายของคุณเอกบางไทรนะครับ
ประธานกองทุนนะนะ ครับ

สนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ

ก่อนเข้ารายการนี่ยังพูดถึงแสงมณีอยู่เลยบอก
ขอบคุณไปถึงบรรดาพี่น้องแฟนมวยทั่วประเทศนะ
ที่ยังศรัทธากับศึกวันทรงชัยสามล้านสองแสน

ในการจัดมวยของโปรโมเตอร์ทรงชัย
ความศรัทธานี่แฟนมวยยังสูงยังแน่นเหมือนเดิมนะครับ

แดงยอดขุนพลวอยืนยงเจ้าถิ่นนะครับ
เจอกับฟ้ามีตาหรือว่าวันชนะแถบบางไซ
เดี๋ยวดูนะครับว่าวันนี้ฟ้ามีตานี่หามีแววไหมหรือเปล่า

ขยับขยับด้วยความมั่นใจ

ปั้ม ต่างฝ่ายต่างเกาะต่างฝ่ายต่างตี

น่าจะบอกว่าเป็นยอดมวยของไทยรัฐก็ว่าได้นะ

เป็นมวยที่ชกแล้วนี่แพ้ชนะนั่นอีกเรื่องนะครับ

ชอบครับเป็นมวยที่ชกแล้วไม่เอาเปรียบคนดูด้วย

โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
โอ้โหแข้งซ้ายแข้งนี้เสียงดังฟังชัดเลยนะครับ
กำลังจะชมเลยน้ำเงินนี่ช่วงชกสวยด้วย

หาพยัคฆ์ฮิรันเลยนะ ถามหาพยัคฆ์ฮิรันจอห้าพยัคฆ์เลย ต้องให้ผ่านก่อนดูว่าจะผ่านไอ้เจ้าไอ้ไอ้ยอดขุนพลได้หรือเปล่านะครับ ได้ ทีละไฟ
ถ้าถ้าชนะไฟล์นี้เราค่อยมาคุยกัน อืม
ชื่อเก่ากับวันชนะลูกหนองยายเทียม
แต่ส่วนมากมวยมีมวยเปลี่ยนชื่อมาที่นี่จะถูกโฉลกมากเลยนะพี่ป่านะ
ดูว่าจะถูกฉลกหรือเปล่าวันนี้ต้องดูเกมฝ่ายน้ำเงินฟ้ามีตา
โยกกันไปขยับกันมากรรมการอำนาจสายฉลาด
ช่วงชกสวยด้วยนะฟ้ามีตา
ดูครับต้องดูการยืนระยะหน่อยนะ
เสียดสีโดนต่อโดนปะทะกันแล้วยุบหรือเปล่าต้องไม่จับ
เหลียวจับแน่นเลยนะยอดขุนพล
ดูจับจับได้เปรียบหมดยก
มหาชนครับคุณทรงชัยรัตนสุบันครับ
เมื่อพฤหัสที่แล้วนี่จัดมวยที่เวทีมวยราชดำเนินนี่
ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทเลยครับ
ชมกัน ต่อครับ ยกที่สอง ยกแรก บาทแก่ ผู้ชนะน็อกนะครับ แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่
ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหาง เอาติดตามยกที่สองครับ
ยกแรกนั้นฟ้ามีตาหัวตีนซ้ายเข้าไปเต็มๆเลยนะครับ
ถือว่าสวยงามเลยแม่ถ้าเป็นชิงดำโดนแข้งนี้นี่มีผลเลยนะเนี่ย
ลอยกว่านิดนึงครับช่วงชกนี่สวยเลยครับ
ฟ้ามีตาขณะที่ยอดขุนพลนี่
ครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่แปดในชกเหมือนเดิมหมดเลยครับ

ไม่ต้องห่วงครับเกมออกมาแบบนี้ได้เสียแน่

ลุ้นกันที่ปลายสี่ห้าอยู่ที่ใครยุบแล้วครับคุณผู้ชม
ต้องถามน้ำเงินนะต้องถามน้ำเงินหน่อย
ปลายยืนระยะได้ไหมแดงยืนได้อยู่แล้ว
ซ้ายกับขวานี่ใส่กันสนุกแน่นอนครับ

ยืนใกล้ด้วยนี่ครับแข้งขวา
แทงด้วยซ้ายขวามีตาพยายามพลิกพลิกไม่ออกครับ

น้ำเงินนี่น่าเป็นฝ่ายเปิดเกมเลย
เอาใจแฟนมวยเลยครับตู้ไทยรัฐ

ขยับแข้งซ้ายที่สวยงามมากครับแข้งนี้
แล้วเนียนเลยนะเพี้ยเนี่ยเข้าเลย

นี่ ออกก่อนได้เปรียบ
ดูนี่ครับโต้ด้วยขวาคืนด้วยซ้าย
เกี่ยวล่างเสียหายเสียหลัก
เสียคะแนนหรือเปล่าไปถามกรรมการ
สูตรสำเร็จเลยลูกนี้เกี่ยวแล้วคืนเนี่ยล้มทั้งยืน
เข้มข้นครับเริ่มค่อยๆขยับ
ออกอาวุธกันแบบหนักหน่วงรุนแรงครับคุณผู้ชม
นี่ครับยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน
มวยมีเสน่ห์ต้องยืนใกล้ๆแบบนี้ครับ
ออกอาวุธถึงเลยประเภทแม่ยืนตะโกนคุยกันแล้วเตะกันไม่ถึง

นมไข่ขาดไม่ได้นะครับคู่นี้วัดกันที่พละกำลัง
ชวนทะเลาะเร็วด้วยนะครับฟ้ามีตาเกาะในอย่างเดียวครับ
อยู่ข้างนอกนี่ไม่เอาเลยพยายามจะ
ยุบใครเหี่ยวเด้งด้วยเข่าขวา
ช่วงได้นิดๆได้ช่วงได้ชั้นหรือเปล่า
ดูขยับออกไม่ออกออกไม่ออก

ยังรอจังหวะไงจะออกตีนซ้ายอยู่ฟ้ามีตา

นะขยับยึก ยึกครับ ฟ้ามีตาหนักใช้ได้เลยอะ

เอาละครับอย่างนี้เกมออกมาอย่างนี้สนุกแน่นอนครับคุณคุณผู้ชม
จับมายกนี้ยกสองสองล้มไปแล้วนะ
เจ้าฟ้ามีตา ล้มบ่อยๆไม่ดีนะจุกนะโอ้นี่ไง
ด้วยซ้ายสวยงาม ออกได้สวยเลยนะครับแข้งซ้ายท่านผู้ชมจับตาเลยคู่นี้
ก่อนจะปะทะในนี่ซ้ายกับขวาแลกกัน ยอดขุนพลขวาหนักใช้ได้เลยครับ
แต่น้ำเงินฟ้ามีตานี่ออกแล้วเนียนเลยครับตีนซ้าย
มีศอกสั้นสลับนิดนึงไม่เข้า
อย่างนี้นี่ต้องไปลุ้นสี่ห้าแน่นอนครับคุณผู้ชม
อาวุธได้สวยงามโดนต่อโดนแล้วใครจะยุบใครจะเหี่ยว
อาการมวยนี่ถือว่าสำคัญนะในยุคนี้
แล้วศึกยอดมวยไทยรัฐนะยุบย่นย่อนิดเดียวนี่ไปเลยแม่
ภาวะภาวะดีว่าได้ซ้ายคืนนะ

อย่าให้กินเปล่า ต้องรีบต้องเอาคืนตลอด
ขยับ หลอกหลอกแล้วต่อยหมัดขวาหมดยก
ครับมวยคู่แรกเนี่ยเราของเรานี่ผ่านมาแล้วสองยก
กับภาพ ช้ายกที่สอง อ่า ครับ

หัวแข้งซ้ายเข้าลำตัวโดนโดนทางยอดขุนพลนี่หักล้มเลยครับ ครับ

ต่างชาติก็มานะศึกยอดไทยรัฐอะ

อะเราได้เห็นแล้วนะครับยกแรกยกที่สองผ่านไปนะครับ

ขณะที่น้ำเงินนี่วงในเกมยาวนี่ไว้ใจไม่ได้นะครับ

เกมเปิดเร็วจริงตั้งแต่ยกแรกเลยน้ำเงินนี่ชวนทะเลาะในด้วย

จากยกนี้ไปนี่ต้องดวนในกันแล้ว

ผัดกันเด้งผัดกันตีผัดกันตีเหน็บไปก่อน

จะว่าไปแล้วนี่ผ่านมาสองยกนี่
จะออกคะแนนไม่ได้นะ ไม่ได้

แข้งขวาคอยสาดคอยเตะตลอดนะ

ขยับขยับออกไม่ออกไม่เจอขวา
หลุดครับแล้วโต้ด้วยซ้ายเช่นเดียวกัน

ดูอย่างนี้มันต้องไปลุ้นกัน สี่ห้า แล้วครับคุณผู้ชม

นี่ครับยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน

โยกยังยึกยึกยักกันอยู่

วงในฟ้ามีตาตีขวา
ตีด้วยเข่าขวาโต้ไม่โต้ยังไม่โต้ครับยังไม่โต้ยอดขุนพล
ตีไม่หนักลูกนี้ตีเหน็บเอาเหลี่ยมไว้ก่อน

ใกล้เคียงเลยครับอำนาจสายฉลาด
ขวาติดบังยอดขุนพลขยับ

โดนกระจับนิดนึงไม่เป็นไรโดนของกลางซ้ายติดบัง
ยอดขุนพลนี่เล็งออกขวาเหมือนกัน
ยังดูไม่ออกท่านผู้ชมครับเบียดกันจริงช่วงนี้
รอจังหวะอยู่นี่ขยับขยับขวาเต็มซ้ายคืนมาเกี่ยว มา สวยงามอ่าแล้วคืน ด้วยซ้าย
เม็ดนี้หนักแรงนะ ซ้ายเม็ดนี้อ้าวเจอขวาคืนตลอดนะ ไม่ยอมให้กินเปล่าอะ ใช้ได้
ยกที่สองยกที่แล้วนี่โดนไปเกี่ยวล้มสองทียกนี้รู้เลยรีบชักขาออกเลย
น้ำเงินฟ้ามีตา ไม่ว่าเอาลำตัวรับทั้งคู่นะยังไม่ติดบัง
วงในดูใครแข็งแรงใครแข็งแรงจับเค้นเน้นโอ้โหเจอแข้งขวาเต็มเต็มครับแข้งนี้ โอ้โห
ออกได้สวยเลยครับแข้งนี้ ยอดขุนพลเอาคืนมาเต็มเต็มท้องเลย
เกาะในจิ้มหมัดเอาหน้าสะบัดไปนิดนึงเกาะในเกาะสวยแล้วตีได้ไหม
ต้องระวังหักล้มด้วยเกาะแล้วไหนจะตียาก
โอ้เบียดท่านผู้ชมครับดูกันยาวเลยคู่แรก
แบบนี้ก็เสียวไส้ติ่งแล้ว
ต่อยกันลูกนี้นี่มีปัญหาแล้วครับ นี่กรรมการต้องพิจารณาให้ดีท่านผู้ชมทางบ้าน
ร่วมให้คะแนนไปด้วย ดูต้องละเอียดนะทั้งเซียนมวยทั้งแฟนมวยทั้งกรรมการ
อ้าว คืน ได้จังหวะซ้ำนิดนึงแม่ ลงมาอยู่ล่าง อีกแล้วยอดขุนพล
ฟ้ามีตา เหลืออีกยี่สิบวินาที ยกสามนะยกสามนะ
เอาซ้ายโต้คืนเอาลุ้นที่วงในใครตีใครแข็งแรง
ว่ากันใหม่กรรมการอำนาจ ลุ้นกันใหม่
ซ้ายเจอขวาค่อยๆขยับ
ยังมองเอายังไงออกไม่ออกออกไม่ออก
หลอกหลอกหมัดขวาเจอแข้งซ้ายสวน
แข้งขวาหลุดเจอซ้ายเต็มเต็มลำตัวหมด
ครับมวยคู่แรกของเราที่ผ่านมาแล้วครับสามยกนี้ภาพช้ายกที่สาม
ครับ ยอดขุนพลนี่เดินเข้าหา

โอ้โหนี่หวดเข้าไปเต็มแข้งโดนทางด้าน
ฟ้ามีตาเตะซ้ายแลกคืนเลย
ครับ ฟ้ามีตาเด้งตี
โดนยอดขุนพลหัวแข้งขวาต่อยหมัดขวาตาม

ครับแฟนมวยแน่นขนาดเหมือนเดิมครับ ยอดมวยไทยรัฐ ครับผม
ผ่านไปแล้วสามยกนะครับคู่แรกของการถ่ายทอดสดครับ
ยกนี้ยกที่สี่นะครับเดี๋ยวดูครับนอกกับในของใครจะชัยยา
ยอดขุนพลแดงนะครับน้ำเงินฟ้ามีตายกนี้น่าจะเป็นยกของการลุยเข่าแล้ว
ตาม ติดมาแล้วเบียดไม่เต้นไม่รอไม่แซ่จ้องแล้วครับตอนนี้เบียดในอย่างเดียว
เอาทำได้ดีเลยออกมาต้นยกยอดขุนพล
นี่ติดจิ้มลำตัวอีกต่างหากลูกหนักลูกแน่นลูกหนานี่อยู่กับยอดขุนพล
ถ้าได้ช่วงนี้อยู่ที่น้ำเงิน โอ้โดนจึกเข้าไปอีกแล้วแข็งแรงมากเลยยอดขุนพล
แข็งแรงเลยยอดขุนพลออกมายกสี่ไม่ไม่ไม่รอละ
ติดในอย่างเดียว เป็นถือว่าเป็นช่วงของวินาทีสำคัญนะ
ว่าอย่างนั้นเถอะ พยายามยัดไส้ไปเรื่อยครับยอดขุนพล
เจอไปอีกแล้วอยู่ไปล่างอยู่ข้างล่าง ยังแก้ไม่ตกครับ
แม่โดนเข้าไป สามสี่ ทีครับโดนหักล้มทั้งยืนเลย ลูกนี้ เจอไปสามเม็ดนี้
สถานการณ์นี่เปลี่ยนเสิร์ฟเลยนะ แข็งแรงอ้าวขาขาอ่อนลงมาขาอ่อน เออ ยอดขุนพลลุกขึ้นมา
ฟ้ามีตาต้องก่อในอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้โอ้โหลูกหนักนี่อยู่กับยอดขุนพลเลย
จับได้เปรียบ จับแล้วยัดไส้โอ้โหดูแข็งแรงเลยเห็นแข็งแรงชัดเจนนะ
ต้องฝืนเอาไว้ ต้องเดินอย่างเดียวนะครับตอนนี้
ตอนนี้เบียดอย่างเดียวนะยอดขุนพล ขวาตีไปเรื่อย
โอ้โหเป็นช่วงของวินาทีสำคัญจริงๆชิงกันเข้าป้ายตอนนี้ล่ะ
ดูใครทำได้ดีใครทำได้สวย ความแข็งแรงนี่จะเห็นชัดเจนนะว่าฝ่ายยอดขุนพลจะได้เปรียบนะ
ยังแก้ไม่ตกครับลูกนี้โดนล็อกติดในเข้าไปแล้วโดนหักล้ม
ฟ้ามีตายังแก้ไม่ตกคู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ฟลายเวท
เห็นช่องเลยครับยอดขุนพลนี่พอจับในได้นี่ตีเลยแก้ไม่ตก
ล็อก ล็อกล็อกแล้วนิ่งเฉยไม่ดิ้นเลยนะ ตาลูกนี้
ไม่ได้นะเอา ขยับเดินไวเลยไม่รู้เขารู้สถานการณ์นะไปรัด
ยอดขุนพล ล็อก คอยล็อกแล้วตี รู้เขารู้เราเลยลูก
หมุนตีเด้งตีไปเรื่อย โอ้โห ดูที่แทบจะเปลี่ยนอาชีพไปเลยนะครับ
ไอ้เจ้าฟ้ามีตา อ๋อดูครับ เป็นพ่อบุญรับไปเลย
เจอไปหลายดอกเจอไปหลายเม็ดพยายามปั้มในค้ำยันเจอ
ตีเอาเหลี่ยมครับตีเหน็บตีเอาเหลี่ยมไปเรื่อยแม่แก้ไม่ตกครับหมดยกที่
ครับภาพช้าของมวยคู่แรกเราผ่านมาแล้วสี่ยกโอ้โหทางนี้ฝ่ายแดงครับยอดขุนพลนี่หัก ฝ่ายฟ้ามีตาเสียหลักล้มไม่เป็นท่าหลายครั้งเลย ฟ้ามีตาเด้งตีโดนหักครับ โชว์ความแข็งแกร่ง นี่ฟ้ามีตาหักเหลี่ยมออก ครับเสียหลักล้มไปนอนเลยครับฟ้ามีตาเนี่ย
อ่ายกที่แล้วนี่ยกฉายของทางด้านยอดขุนพลเลยนะครับแม่เห็นชัดเจนเลยครับว่าหลักเหลี่ยมดีกว่านะครับ เอายกสุดท้าย ฟ้ามีตาต้องทำเหมือนจีบสาวใหม่ๆนะตอนนี้ฟ้ามีตาเช้าถึงเย็นถึง เอ้าอาจจะแซงได้ในยกที่ห้านะครับ ครับ
นี่เขาบอกแล้วนะ อย่าไปฟังแต่หูต้องดูมวยด้วย
นี่กีสระบุรีบอยหนองแค อย่าไปฟังเพลินนะมวยต้องดูด้วย
ไม่ได้ฟังแต่หูอย่างเดียวนะอย่างเงี้ยมันอาจจะ สามยก

ยกนี้ตีประคองไปก่อนนะครับยอดขุนพล
เกงสีน้ำเงินนี่ต้องแก้ต้องเร่งแก้ด้วยนะครับแก้ยังไง

โอ้โหมาแข็งแรงเลยแก่งทั้งแผ่นจริง
เพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้ยังนิ่งเฉยไม่ได้นะครับ

พอเจอล็อกกองคอยเข้าไปนี่ไปไม่เป็นเลยนะครับ
ไปเจอรัดเอวแก้ไม่ตกเลยครับฟ้ามีตา
ไม่เป็นไรครับอาจจะยังไม่ชินเวทีก็ได้เพิ่งจะมา
ไม่เป็นไรโอ้โห ล้มกลิ้งล้มหงายเลย
ยกสองยกสามยกสี่นี่แม่โดนลูกหนักเข้าไปเยอะ

รอโต้จังหวะสองอย่างเดียวตีประคองไปก่อน
โต้ไม่ทันไงลูกหนักยกขุนพลหนักกว่าไง

ลูกนี้มันเก่งจริงนะยอดขุนพล
แก่งหลักเหลี่ยมตัวแล้วนี่ต้องยอมรับครับว่าเจ้ายอดขุนพลวันนี้มาดีเหลือเกินนะ
เพราะว่าทีมของประธานเอกบางไทรเนี่ยเขาก็ทำเตรียมมาสู้
เขาก็มาดีเหมือนกันแต่มันดีกว่าไง
โอ้ยเจอศอกซ้ายเจอศอกซ้ายเป็นปัญหาเหมือนกันนะ
ศอก ไปยุ่งนะจอเข้เขียวรอแจกอยู่นะ

เป็นไปได้นะศึกยอดมวยไทยรัฐเนี่ย อะไร

ดูว่าจะรีบจะเร่งจะทำได้ตลอดหรือเปล่า

หรือวันชนะลูกหนองยายเทียม

ตั้งรับยอดขุนพลรอรอ

ลงแล้วไปไม่เป็นจริงๆ
พอลงเอวนี่แม่เหมือนงูเหลือมเชือกกล้วยเลย
พอลงเอวนี่ไม่ดิ้นไม่อะไรเลย

แม่ ไปเข้า
นี่แหละครับยอดมวยไทยรัฐ สนุกทุกยกมีพลิกทุกนัด

ไปโดนรัดเอวนี่ไม่ดิ้นไม่อะไรเลยครับ
แก้มาโอ้ สวยงาม
ไม้งามเมื่อขวานบินหรือเปล่า เสียวไปเสียวมาแล้ว
คุณผู้ชม ทั้งหมัดทั้งศอก ไม่ออกตั้งแต่ยกสี่
ไม่ดิ้นยังดิ้นไม่ได้สารภาพ
จับไปนี่ต้องต้องเน้นลูกนี้ให้เยอะเลยนะครับฟ้ามีตา
ยกหมดยกนะครับ หมดยกสุดท้ายแล้ว
ผู้ชนะครับ ยอดขุนพลวอยืนยงชนะคะแนน
ฟ้ามีตาหรือว่าวันชนะแถมบางไซไป
คู่แรกก็สนุกแล้วนะครับพักกันสักครู่ครับ